วันนี้อดีตเลขาของท่านนายกเทศบาลเมืองนครนายกนะครับ
ที่อ้างว่าถูกนายกเทศบาลเมืองนครนายกเนี่ยคุกคาม
เธอนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากถูกฟ้องกลับในคดีหมิ่นประมาทครับ

นอกจากนี้นะครับเพจดังในท้องถิ่น
มีการแฉคลิปของท่านนายกเทศบาล
พูดถึงภรรยาจำได้ไหมว่าท่านบอกว่าท่านโสดจะจีบใครก็ได้

ผู้บริหารของผมรวมสี่คน มีนโยบายมาทำให้ครับ ไม่ได้มาทำเอา แต่ละคนแต่ละครอบครัวมีความมั่นคงใน
ชีวิตนะครับ ตัวผมเองภรรยาเป็นลูกสาวมีความมั่นคงในความเป็นอยู่ ไม่มีความเดือดร้อนใด ๆ นี่แหละครับ คลิปนี้แหละครับ
ที่เพจเฟซบุ๊คที่นี่นครนายก

ตอนท่านนายกเทศบาลเมืองนครนายก
ให้สัมภาษณ์สื่อหลังถูกกล่าวหาว่า
คุกคามอดีตเลขานายกเทศบาลเมืองนครนายก
ซึ่งเป็นข้าราชการเทศบาลเมืองนครนายก

ยอมรับว่าจีบอะเพราะท่านบอกท่านโสดอะ

ไม่ได้คุกคามแล้วก็โชว์หลักฐานใบหย่า
เมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนปีสองพันห้าร้อย
แต่ขัดแย้งกับที่เคยพูดไว้ใน
ในรายการนายกสุภกรใจสิทธิ์พบประชาชน
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมปีที่แล้วนี่เอง
ยังใช้คำว่าภรรยาอยู่เลย
ชาวเน็ตก็งงสรุปว่าโสดไม่โสด
ซึ่งเธอเป็นข้าราชการแล้วก็เป็นผู้เสียหาย
ที่อ้างว่าถูกท่านนายกเทศบาลเมืองนครนายก
คุกคามแล้วก็กันแกล้งให้รับโทษทางวินัย
ข้อกล่าวหาที่สภ.เมืองนครนายกนะครับหลังจากนายกเทศบาลเนี่ยฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา

ว่าอยู่ที่กองงานสาธารณสุขสิบสี่ปี
หลังจากมีเรื่องกับนายกเทศบาลเนี่ย

บอกว่าเดี๋ยวเจอกันอยู่ไปนานนะ

ทำให้รู้สึกกลัวไม่ปลอดภัย

เพราะตั้งคณะกรรมการสอบสวนไม่ถูกต้อง
ส่วนเรื่องบางอย่างที่นายกเทศบาลใช้เป็นหลักฐาน

ที่จะทำให้เธอถูกคุกคามแบบนี้
ยืนยันจะสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกัน

มันส่งผลต่อหน้าที่การงานของเธอโดยตรงครับ
มาโดนยกเลิกเรื่องย้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราโดนแกล้งอะค่ะ พยายามติดต่อมามาหาที่บ้านน้องเขาส่งผู้หลัก
ผู้ใหญ่มาหาที่บ้านน้องเขาแต่ทางญาติผู้ใหญ่ของน้องเขาเนี่ย
ก็ไม่ได้มีแอคชั่นใดต่อ
กลับเพราะเขายืนยันว่าเขาสู้สุดทางครับ พี่หนุ่มเขาเคลียร์ลักษณะแบบไหนครับเอาเงินชดเชยหรือ ไม่ไม่ไม่ครับ คือยังไม่ได้คุยกันค่ะ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใหญ่ในจังหวัดนครนายกอะครับ
นายกริตดิทัศน์แสงธนโยธินทนายพักใหม่
แล้วก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะครับระบุว่า
มีใบทะเบียนสมรสหรือใบหย่าเป็นแค่หลักฐานทางกฎหมาย

แต่ถ้าทางพฤตินัยยังอยู่ด้วยกันปกติ
ก็ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่นะครับ
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบจริยธรรมข้าราชการว่า
การกระทำมีในเชิงชู้สาวผิดจริยธรรมหรือไม่

ยื่นตรวจสอบจริยธรรมได้ตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะครับ
ส่วนกรณีของพนักงานสาธารณสุขประจำเทศบาล
ที่อ้างว่าก็ถูกคุกคามเช่นเดียวกันเนี่ย
ก็ไปร้องให้ตรวจสอบจริยธรรมเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวทางจังหวัดจะเรียกเข้าไปให้ปากคำคาดว่า
ผลจะออกภายในสัปดาห์หน้าก็จะมีความชัดเจนขึ้นมาครับ